คุณผู้ชมครับมาที่เรื่องของกินของหวานกันบ้างดีกว่า
สายหวานมาทางนี้เลยผมชอบของหวานอยู่แล้ว
แต่เป็นของหวานที่หาทานได้ยากในยุคปัจจุบันนี้ครับ
นึกถึงตอนเด็ก
เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้เห็นกันแล้วนะ หายากมาก
เอางี้ผมเชื่อว่าเด็กตอนสมัยเด็กเคยได้ทานกันทุกคน

นางเงือก อะคุณชิสา

หางมันยาวแล้วมันแบบตัวใหญ่

บอยใครจะไปกินจิ้งจก
แต่ที่ผมชอบทานประจำเลยนะ

เออ รูป ลิงอะ ส่วนใหญ่มันจะ แบบเป็นเป็นรูปลิงอะเขาจะปั้นเอาไว้จริงทำไม ทำไมอะทำไมอะคะ
ไม่จริงดิฉันเห็นคุณทำรูปพึ่งเต็มไปหมดเลย
คุณชอบของหวานอย่างนี้เหรอคะ

คุณผู้ชมฮะลูกอมสี น้ำตาลปั้น เฮ้ยแปลว่ามี อดีต

คุณผู้ชมลูกอมน้ำตาลปั้น
ลูกอมน้ำตาลปั้นของดีของอร่อย
เวลาไปงานวัดงานกาชาติเห็นบ่อยพลาดไม่ได้
แล้วทีนี้ยังไงรู้ไหมลูกเด็กเล็กแดง

ดิฉันน่ะตลอดเลยแล้วเป็นอะไรรู้ป่ะมันกินไม่หมด
แล้วแม่ก็จะฟิลแบบไม่เอา

คือเวลาไปซื้อเนี่ยหลายคนก็รีเควสอย่างที่น้องใบตองบอก
เป็นรูปนั้นรูปนี้แล้วก็ยืนรอ

เวลาเราไปยืนรอให้เขาปั้นเป็นรูปที่เราต้องการนะครับ
ลูกอมน้ำตาลปั้นร้านนี้ขายอยู่ที่งานงิ้วจังหวัดอุทัยธานี
ขายประจำอยู่ที่บึงฉวักจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละครับ

อุทัยธานีเขาก็ขายสุพรรณบุรีเขาก็ไปขาย
ก็คือขายช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัดตะเลิก

บอกว่าขายมาหลายปีแล้วเอาจริง

ขายอยู่ที่ยี่สิบบาทขึ้นไปแล้วแต่ความยากง่ายของการปั้น

ใครไปเที่ยวแถวบึงชวากนะครับอยากย้อนวัน

แล้วก็เป่าอะไรก็มีเหมือนกันนะครับ
ที่ใช้ชื่อว่าบุษราเก้า
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายยำร้านแซ่บแสบปากที่สวนสองร้อยปี

คือจะบอกว่าคนถ่ายเขาขายยำ
เขาถ่ายร้านนี้มาเพื่อช่วยโปรโมท
ให้กับร้านขายของหวานอีกทีนึง
เดียวสมัยก่อนไม่มีสีแบบนี้

เขียวมิ้นทำไมคุณรู้สึกเสียดายนะน้องใบตอง

เวลาเห็นเขาขายของแบบนี้ก็มาขายในงานประเพณีใช่ไหม